โอ้ช้อปปิ้งเต็มไม้เต็มมือเลยค่ะคุณผู้ชมสรรพสินค้าหัวเขียวก็เปิดใหม่
แล้วก็ลดราคาเยอะแยะมากมายเนี่ยดิฉันก็ซื้อของเตรียมคลอดไปแล้วล่ะค่ะคุณผู้ชม
อรุณสวัสดิ์นะคะรู้ก่อนร้อนหนาวมารายงานสภาพอากาศให้ทราบกันแล้วค่ะ
ตลอดทั้งสัปดาห์นี้ชุ่มฉ่ำฝนจะตกอะไรเบอร์นั้น
ซักผ้าก็กว่าจะแห้งก็ทำใจกันหน่อยแล้วกันนะคุณผู้ชมแต่วันนี้พื้นที่ไหนฝนจะตกบ้างค่ะ
ดูว่าตอนนี้นะคะกลุ่มฝนยังคงปกคลุมอยู่ทั่วไทย
แต่คุณผู้ชมจะสังเกตเห็นนะคะว่าจากแผนที่อากาศนั้นจะยังคงมี
ร่องฝนและหย่อมฝนคือสัญลักษณ์รูปตัวแอลเนี่ยพาดผ่านทางตอนบนของประเทศไทย
คืออีสานบนรวมถึงภาคกลางตอนบนแล้วก็ภาคเหนือตอนล่างด้วย
บริเวณดังกล่าวนี้แหละค่ะต้องเฝ้าระวังให้ดีสำหรับวันนี้
ยังคงจะมีฝนตกโดยเฉพาะช่วงบ่ายช่วงค่ำไปจนถึงช่วงเย็นนะคะคุณผู้ชม
ส่วนเรื่องของปัจจัยอีกปัจจัยหนึ่งก็คือ
ขึ้นมาปะทะกับลมและความร้อนต่างรวมถึงความชื้นด้วย

สำหรับโมเดลจำลองสภาพอากาศนี้นะคะ
จะทำให้เราพอคาดการณ์ได้ว่าช่วงเวลาไหนพื้นที่ใดที่จะมีฝนตกลงมาบ้าง
เช้าเช้าแบบนี้ตกทางตอนบนเล็กน้อยนะคะเป็นฟ้าครึ้มตกปล่อยบริเวณเลย
สกลนครภาคกลางแถวพิษณุโลกนะคะรวมไปถึงช่วงบ่ายเนี่ย
เริ่มตกที่ภาคตะวันออกอีสานตอนล่างแล้วก็ไปที่ภาคเหนือ
ส่วนช่วงประมาณสักสี่ห้าโมงเย็นไปแล้วค่ะเริ่มพาดผ่านตอนกลางของประเทศ
ก็คือภาพนี้นะคะแล้วก็ตกแนวตะวันตกของประเทศรวมถึงภาคเหนือ
ไล่ลงมาทั้งแถบเลยค่ะเพราะฉะนั้นเฝ้าระวังแล้วก็เตรียมรับมือให้ดี
ส่วนพ่อแม่พี่น้องชาวเรือนะคะเดินเรือกันได้ด้วยความระมัดระวัง
คลื่นสูงประมาณหนึ่งถึงสองเมตรค่ะตอนนี้เราไปดูเรื่องของผลกระทบที่เกิดขึ้น
ในแต่ละพื้นที่แต่ละจังหวัดนะคะที่เกิดจากฝนฟ้าขนองกันหน่อยค่ะ
คุณผู้ชมนี่ค่ะตอนนี้น้ำในเขื่อนหลายแห่งหลายที่นะคะ
ได้รับผลกระทบอย่างมากเลยทีเดียวค่ะเพราะว่าช่วงนี้ค่ะฝนตกแทบจะทุกพื้นที่
เหนืออีสานกลางตะวันออกอย่างพื้นที่นี้นะคะก็คือที่เขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาท
ระดับน้ำเหนือเขื่อนเพิ่มขึ้นสามเมตรแต่ว่าปริมาณน้ำเหนือก็ยังไหลมาสมทบต่อเนื่องค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงฝากเตือนผู้ประกอบการกระชังปลาริมแม่น้ำเจ้าพระยาให้ตรวจสอบความแข็งแรงของเชือกที่ผูกกระชัง
ตรวจสอบให้แน่นหนานะคะแล้วก็ต้องเตรียมรับมือกับกระแสน้ำเหนือไหลแรง
อาจจะทำให้กระชังปลาได้รับความเสียหายได้ค่ะ
ไปดูภาพของโขลงช้างป่าเขาใหญ่ที่ออกมาอวดโฉมต้อนรับนักท่องเที่ยวหน่อยนะคะ
มันเหมือนมาท่องเที่ยวอะค่ะที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่เหมือนกัน
ในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาก็ออกมาเดินกันแบบนี้ในช่วงเย็นเย็นค่ะ
มีคนเจอช้างป่าช้างป่าฝูงนี้จำนวนเกือบยี่สิบตัวนะคะ
เดินข้ามถนนบริเวณฝั่งขาลงจังหวัดปราจีนบุรีนักท่องเที่ยวเองก็ทั้งตกใจทั้งตื่นเต้น
ถ่ายคลิปเอาไว้นะคะแต่ว่าเจ้าหน้าที่ก็มาผลักดันให้มันกลับเข้าป่าไป
เพื่อความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่อยู่ในพื้นที่จังหวัดสีแดงเข้มนะคะ
และต้องการที่จะออกไปช้อปปิ้งไปซื้อของอย่างไรก็ตาม
ตรวจสอบสภาพอากาศกันทุกวันรวมไปถึง
อย่าลืมค่ะดูแลตัวเองใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างล้างมือกันต่อเนื่องด้วยนะคะ
จะได้ไม่เจ็บป่วยแล้วก็ไม่ได้รับผลกระทบจากฝนฟ้าอากาศด้วย
วันนี้ลาไปก่อนนะคะยังมีของอีกเยอะที่ต้องช็อปค่ะสวัสดีค่ะ